อีกหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะผู้เป็นแม่เขาขอความช่วยเหลือก็คือการร้องเรียนต่อมูล
นิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
บอกว่าตัวเองกับสามีไม่มีเวลาเลี้ยงลูก
ก็เลยไปจ้างคนที่รู้จักย้ำว่าเป็นคนที่รู้จักนะคะ
เลี้ยงลูกให้หน่อยเลี้ยงได้สามวันเท่านั้นเองนะคะ
พบว่าลูกถูกทำร้ายร่างกายคือแขนขาหักมีร่องรอยตามร่างกายหลายอย่าง

และที่สำคัญเด็กหญิงคนนี้อายุแค่สามขวบเท่านั้นเอง

เป็นข่าวใหญ่ข่าวสะเทือนใจเหมือนกันนะฮะ
และถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะคะหลังจากที่ตรวจร่างกายไปแล้วนะคะ
หญิงวัยสามสิบห้าปีเข้าร้องเรียนต่อนางปวีนาหงษกุลประธานมูล
นิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีที่ปฐุมธานีค่ะ
ขอความช่วยเหลือให้เร่งรัดคดี
หลังจากไปว่าจ้างคนรู้จักให้ช่วยมาเลี้ยงลูกสาว
อายุสามขวบกว่านานสองเดือน
ต่อมาพบว่าลูกแขนหักก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่จะไปพบอีกว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เบื้องต้นแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
โดยผู้เป็นแม่รายนี้เล่าว่าเธอและสามีทำงานเป็นลูกจ้าง
การประปาส่วนภูมิภาคอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา

ลูกคนนี้เป็นลูกคนสุดท้องก็คือเป็นลูกสาวอายุสามขวบกว่า
ทีนี้ทำงานทั้งสามีทั้งภรรยาเลยค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูกก็เลยเอาลูกสาวคนสุดท้องเนี่ย
ฝากเลี้ยงที่บ้านของคนรู้จักอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักของเธอ
เพราะเห็นว่าที่บ้านของคนเลี้ยงมีเด็กเล็กอายุไล่เลี่ยกัน

กระทั่งสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาไปรับลูกสาวกลับมาที่บ้าน
แต่พบว่าลูกสาวอาการแขนขาห้อยทั้งสองข้างเลย
จึงสอบถามกับคนเลี้ยงคนเลี้ยงบอกว่าลูกสน

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา หก วันผ่านไปเนี่ยนะคะ
เธอก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ผลการตรวจของแพทย์ระบุว่า
ไปพบร่องรอยการฉีกขาดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศเพิ่มเติมด้วย
จากอาการแขนหักทั้งสองข้าง
ส่วนที่หลังมีร่องรอยถูกกัดใบหน้าและขา
มีร่องรอยผู้พองคล้ายถูกน้ำร้อนลวก
และที่ลำคอก็ยังพบว่ามีของมีคมบาดด้วย
จากนั้นทางโรงพยาบาลส่งตัวลูกสาวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
ปวีนาประสานไปยังตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุขอให้เร่งรัดคดี
และขอให้ทางบ้านพักจังหวัดสระบุรีช่วยตามเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน
จากเป็นการลงมือกระทำต่อเด็กที่รุนแรงเกินไป
โดยคาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนใกล้ชิดที่อยู่ภายในบ้านพักของพี่เลี้ยง
ขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาให้หน่อยค่ะ